ช่วงนี้ก็คือการแข่งขันทำอาหารพื้นบ้านบนโจทย์ง่าย
ง่ายๆของคำว่าที่สุดเพื่อพิชิตเงินรางวัล
สนับสนุนชุมชนของเรา หนึ่งหมื่น บาท
ในช่วงนี้ครับอบตขอปรุง
อบตขอปรุง
อบตขอปรุงคือเกมการแข่งขันโดยให้ชาวบ้านแบ่งออกเป็นสองทีมครับ
แข่งขันกันปรุงอาหารพื้นถิ่น

ที่สุด ทีมชนะก็รับเงินรางวัลสนับสนุนชุมชนไปเลยทันที
แต่ก่อนจะไปทราบโจทย์ความเป็นที่สุดของวันนี้
เราไปทำความรู้จักกับท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านของเรากันก่อนดีกว่าครับ
ท่านวินัยจงจิตพิทักษ์
ท่านที่สองหล่อเหลาเอาการขนาดนี้เป็นใครไปไม่ได้เลยครับ
นอกจากท่านนายกบุญรวมรุ่งเรืองนายกอบตท่าสว่าง
และท่านสุดท้ายท้ายสุดแขกรับเชิญสุดฮาหน้าแปลก
กติกาการแข่งขันอบตขอปรุงวันนี้
กับเกมที่มีชื่อว่ายาวสุดยอดอันซอมเจค
ให้ชาวบ้านทั้งสองทีมแข่งกันทำขนมอันซอมเจค
จากนั้นนำอันซอมเจกที่สุกแล้วมามัดต่อกันให้ได้ยาวที่สุดล่ะครับ
ทีมไหนยาวที่สุดก็รับเงินสนับสนุนชุมชนไปเลย

แต่ก่อนที่จะไปแข่งขันเกมสุดมัน
เราต้องไปทักทายสาวสวยรวยอารมณ์ขันประจำรายการกันก่อนครับ

โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้วอันซอมเจ๊ก

ได้ค่ะพี่ลิง เออเราควรจะชิมก่อน

แต่มันมีความหวานหวานมันมันน้อยกว่า

ขออธิบายเสริมเพิ่มความรู้กันสักนิดนะครับ
คำว่าอานซอมในภาษาเขมรก็หมายถึงข้าวต้มมัด
ส่วนเจ๊กในภาษาเขมรนั้นหมายถึงกล้วยนั่นเองล่ะครับ
ส่วนตอนนี้ขอพักเรื่องภาษา
แล้วไปดูกันดีกว่าว่าวัตถุดิบในการทำอันซอมเจรกวันนี้มีอะไรบ้าง
น้องพลอยคนสวยรอเราอยู่แล้วล่ะครับ

มะพร้าว ค่ะพี่ลิงมะพร้าว

เกลือนะคะ แล้วก็มีถั่วดำเนี่ยพี่ลิง
เขาใช้ถั่วดำต้มเหรอ อะ อ่า

ถูกต้องครบแล้วตอนนี้ของเรา

ตอนนี้สิ่งที่ขาดไปพี่ลินคิดว่าคืออะไร

ไม่ใช่ค่ะพี่ลิงเขาใช้ใบมะพร้าว

ภารกิจติดความมันของเราในวันนี้ก็คือ
การออกไปตามหาใบมะพร้าว

เราลองไปคุยกับชาวบ้านทั้งสองทีม

ทำทำนานยัง ก็

เราจะชนะไหมครับ ชนะไหม ชนะ

ชนะนะครับผมโอเค

คุณพระช่วยเป็นอะไรไหมครับนั่น

กับทีมสีฟ้าไปดูซิว่าทีมนี้เนี่ย
หัวหน้าทีมเขาเป็นใครกันนะฮะ

เพิ่งโดนสู่ขอใช่ไหม อืม ไม่

เพิ่งไปขอเขา แม่ผู้ชายมาขอสิ ครับ เออคิดว่าเราชนะไม่ชนะ ชนะครับ ลีลา

อาจจะดูเขินเขินอายอายเราลองไปดูฝีไม้

ดีทีเด็ดซ่อนไว้ใช่ไหมล่ะแม่จ๋า
ภารกิจตามหาทางมะพร้าวอ่อน
เพื่อนำกลับมาทำอันสมเจร็ก

ซึ่งตอนนี้ครับทั้งสองทีมและน้องพลอย
ก็ออกเดินทางกันด้วยรถพลิกอัพ
ไปยังสวนมะพร้าวแห่งนี้ครับ

ทั้งมันทั้งเสียวเฮ้ย พ่อจ๋าแม่จ๋าเรามีเวลาเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นต้องหาใบมะพร้าวให้ได้มากที่สุดเพื่อไปทำอันซอมเจ๊กนะจ๊ะและอย่าลืมนะคะว่า
ทีมไหนหาได้ก่อนหาได้เยอะก่อนเนี่ยเราจะได้กลับ Isuzu D-Max แต่ถ้าทีมไหนหาได้ช้าต้องหารถกลับเอง โอเคไหม โอเคนะ
ทั้งสองทีมครับเริ่มหาต้นมะพร้าวที่ตัวเองถูกใจ
กันแล้วล่ะครับ เอาล่ะค่ะตอนนี้สีส้มก็เริ่มที่จะปี
ไวยิ่งกว่า

ใช้เวลาในการปีนจากโคนต้นถึงยอดต้น
เพียงแค่สามสิบวินาทีเท่านั้นแม่
ไม่รู้ว่าทีมสีส้มที่รีบปีนเนี่ย

หรือกลัวจะต้องหาทางกลับอบตเองล่ะครับแม่

แม่พ่อหายไปไหนอะ
นั่นน่ะสิครับเมื่อกี้นี้เนี่ยปีนขึ้นต้นมะพร้าวอย่างไว
ตอนนี้เนี่ยหายเงียบเลยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าขึ้นไปหลับ
เฮ้ยอะไรนั่นตกลงมาเนี่ย
ที่หายไปนานครับก็คือเขากำลังปีนเข้าไปในใจกลางต้นนั่นเองล่ะครับ
เพราะทางมะพร้าวอ่อนเนี่ยจะอยู่บริเวณนั้นนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม
เรียกว่าต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวล้วนนะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เราขอตามไปดูทีมสีฟ้าหน่อยละกันนะครับ

ว่าจะขึ้นไปถึงยอดต้นเมื่อไหร่
ดูจากระบบการจับเวลาสุดยอดมาตรฐานโลกของเราแล้ว
กว่าจะขึ้นถึงยอดต้นเนี่ยใช้เวลาไปเกือบนาทีเฮ้ย

ล่ะครับ หล่นมาแล้วแม่
แม่แบบนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมแม่เช็คก่อนใช้ได้ อ่า
นี่แหละใบอ่อนๆนะแม่นะ
เสียงจะแหลมไปไหนเนี่ยเฮ้ยเชียร์พอประมาณก็ได้แม่
แม่เสียงแม่แรงมากเลย แม่
ใกล้จะหมดเวลาในการหาทางมะพร้าวอ่อนแล้วล่ะครับ
แต่ทั้งสองทีมลืมอะไรกันไปหรือเปล่าล่ะครับ
ต้องหารถกลับเอง ถ้าทีมไหนหาได้ช้าต้องหารถกลับเอง
ใช่แล้วล่ะใครที่กลับไปถึงรถช้ากว่า
จะต้องหาทางกลับเอาเองยังไงเล่าอ้าววิ่งเลยครับวิ่ง
งานนี้ใครจะ จะ จะ จะถึงก่อนกันล่ะครับเนี่ยเฮ้ย ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิ
กันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน อะไรเนี่ยทีมสีฟ้าเขา
ไปแล้ว เราก็ต้องหารถกลับเองแล้วล่ะแม่
เอาจริงล่ะครับเนี่ยจะยึดรถจักรยานเด็กกลับ

ในที่สุดทีมสีส้มก็หารถ

ก็ได้เวลาที่จะมาแข่งขันกันทำ
ยาวสุดยอดอันซ่อมเจรก

ต้องขอเป็นช่วงหน้านะครับ